ไปดูเลยนะคะคุณผู้ชมที่จังหวัดนครพนมค่ะ
เหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์พลุระเบิด
แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเล่ารายละเอียดว่าเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บ
ไปดูจังหวะตอนที่เหมือนกับเปิดงานแล้วจุดพลุก่อนค่ะ
โอ้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมจังหวะนี้ช่วงประมาณสักทุ่มนึงนะ
เขาเปิดงานตรงลานพนมนาคาริมแม่น้ำโขง

ถามคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าการจัดงานแบบนี้
พลุเพลอะแบบนี้คุณว่าเขามีการเตรียมงานไว้ไหม

ทำไมดิฉันถึงถามแบบนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
ใช่นะครับนี่คือการเปิดงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้า
ที่ยิ่งใหญ่ของนครพนมนะครับ
แต่ว่าเวลาจุดพลุออกมามันสวยแบบแปลก

เพราะว่าหลายคนตกออกตกใจผู้มันพุ่งไปคนละทิศละทาง

แล้วเมื่อกี้ตอนท้ายได้ยินไหมว่ามีไฟไหม้เต็นท์

นี่แหละค่ะที่มันแปลกที่มันเกิดขึ้น

ช่วงจังหวะที่พลุมันระเบิดแล้วคนแตกตื่นเนี่ยเขาหนีตายกันค่ะ

ให้คุณผู้ชมเปรียบเทียบกันให้ชัดเลยฮะ

เพราะคลิปหนึ่งคือหน้าเวทีใช่ไหมครับ
หน้าเวทีและด้านหลังจริงเป็นแม่น้ำนะครับ

ชายเสื้อขาวเหมือนกำลังก้มจุดพลุ
แล้วหลังจากนั้นคือมันก็เกิดเนี่ยค่ะโอ้โห

คลิปด้านซ้ายของจอเป็นหลังเวที
ข้างเป็นแม่น้ำนะครับ

ประธานที่อยู่ในพิธีแขกผู้ใหญ่ที่อยู่บนเวทีเนี่ย
ก็ไม่มีใครรู้นะว่ามันเกิดเหตุการณ์พลุระเบิดขึ้นน่ะ
แต่เหตุการณ์นี้คนได้รับบาดเจ็บนี่

เพราะว่าอะไรโดนสะเก็ดพลุเนี่ย

แล้วมันพุ่งเข้าใส่ด้วยนะฮะ ใช่เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลคนเจ็บก่อนเอา
ตัวส่งโรงพยาบาลนครพนม ส่วนรายที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเอาปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็สามารถกลับบ้านได้เนี่ยค่ะตอนจังหวะหลังจากเกิดเหตุนี่ตอน ที่เจ้าหน้าที่เข้าไป ปฐมพยาบาลเนี่ยนะคะต้องกัน อีกทางหนึ่งด้วยครับ
ดูสิคนที่ไป ช่วยกันเนี่ยก็ คือยังอยู่ใน ชุดไทยสามเปื้อนค่ะ สถานที่
ยังร่วมงานอยู่แล้วก็ต้องรีบมาเป็นพยาบาลจำเป็นกันก่อนนะคะ
ทีนี้หนึ่งในคนบาดเจ็บนะเล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวเขากับแฟนมาเที่ยวงานลอยกระทง
แล้วตอนนั้นลุกออกมาหลังเวที
ห่างจากจุดที่เขาจุดพลุสักยี่สิบเมตรได้ค่ะ
แล้วตอนนั้นน่ะแรงระเบิดแรงอัดอากาศมันกระแทก

แต่เนี่ยพยายามวิ่งหนีให้ไกลที่สุด
จังหวะตรงนี้ โอ้โหเนี่ยจุด
จุดที่ไว้เอาพลุมาจุดเนี่ยคุณทำไมไม่มีการกั้นเลยนะ
ใช่เพราะว่าบึ้มแรกตอนที่จุดคนที่ยืนอยู่แถวนั้นยังตกใจว่าเฮ้ยอะไร
แต่พอมันบึ้มอีกทีนึงสะเก็ดไฟมันกระจายมันกระเด็นออกมาเลยอะค่ะ
จริงการจุดผู้ใหญ่แบบนี้มันต้องกั้นไว้นะไม่ให้คนเข้าไปตรงนี้นะฮะ

ใช่ นี่มีผู้หญิงคนนึงนะที่เขาอยู่ข้างๆแล้วปรากฏว่าเขาโดนสะเก็ดพลุเนี่ยจนเลือดไหลตรงเอวอะค่ะ
ก็ต้องช่วยกันประคองตัวออกมาจากจุดที่เกิดเหตุตรงนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนที่จุดพลุเนี่ยมันเกิดเหตุเพราะว่าพลุมีปัญหา
พอจุดชนวนแล้วแทนที่มันจะพุ่งขึ้นฟ้ามันกระจายทั่วพื้นมันกระจายออกข้างไง
นักท่องเที่ยวที่ไปร่วมงานก็เลยได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทีนี้พอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นอ้าวคนจัดงานเหรอรองผู้ว่าเหรอ
เอาจะให้คำตอบเรื่องนี้ว่ายังไง เราไปถามนะคะ ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะ
รองชวนินวงสถิตจริการนะคะแล้วก็อีกคนนึงก็คือนายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญาค่ะ
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมเนี่ยก็มีการเดินทางไปที่โรงพยาบาลนครพนม
เพราะว่าโรงพยาบาลนี้คนเจ็บเนี่ยเอาตัวมาที่นี่นะคะ
นายกเทศเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมไม่รู้จริงว่าใครมาจุดไว้
นายกเทศถึงบอกแบบนี้อะคะคือรูปแบบการจัดงานตอนที่ประชุมกันเนี่ยไม่ได้มีการให้จุดพลุนะอ้าว ในที่ประชุมไม่ให้จุดพลุแล้วพลุมันมาได้ยังไงมันไม่ใช่พลุเล็กๆมันไม่ใช่ แค่ดอกไม้ไฟหนึ่งอันนะครับ เออ ครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นที่ประชุมมีบางคนเสนอความคิดเห็นมาบอกว่าคือคนที่เขาเป็นจิตอาสา
เขาบอกว่าอยากให้งานมันสนุกสนานอยากให้แบบคึกคัก ยิ่งใหญ่หน่อยเอาพลุมาจุดหน่อยไหมล่ะ อืมตอนเปิดนะฮะพิธีเปิดงานขอเปิดงานอย่างเป็นทางการอยากให้มีกิมมิกเนี่ยเหรอฮะ โอ้ครับแต่มัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้ว จุดพลุขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ต้องรู้สิคุณการจัดงานแบบนี้มันต้องมีการวางแผนนะมีการสรุปงานนะเวลาประธานเปิดงานนะฮะ
สอง หนึ่ง พลุจะขึ้นทันทีมันต้องมีการวางแผน คุณกำลังบอกว่า sequence งานการรันคิวใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณการติดตั้งพลุเนี่ยมันต้องมีการไปติดตั้งก่อนเอ๊ะตอนที่คนที่เขามาติดตั้ง

ถ้าสมมุติว่าเกิดว่าที่ประชุมมันสรุปออกมาแล้ว

ตอนที่คนจะเอามาติดตั้งก็ต้องถามสิว่า
ใครอนุญาตให้ติดตั้งยังไง
อันนี้ยังงงนะงงกับขั้นตอนนะ
ใช่คือเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บสิบสองรายนะคะ
แล้วเขาบอกว่าทุกกรณีเลยนะ
ทางเทศบาลเมืองนครพนมจะดูแล

แล้วก็จะมีพวกค่าทำขวัญชดเชยเยียวยา

เดี๋ยวลองฟังเสียงนายกเทศหน่อยค่ะ
ไม่ทราบว่าใคร ใครมาจุดไว้นะฮะเพราะว่า
เพราะว่าในในรูปแบบการจัดของเรามันก็ไม่ไม่มีการจุดพลุ
แต่ว่าก็มีช่วงหนึ่งมีมีบางท่านเขาเสนอขึ้นมาว่า
มีคนจิตอาสาอยากจะทำให้งานสนุกสนาน
เราก็ไม่ได้สอบถามเขาว่าเขาจะทำยังไง
เพื่อจะให้มันงานยิ่งใหญ่นะ ก็
เพิ่งมารู้ตอนหลังตอนจุดพลุนี่แหละนะ
นายกเทศบอกเพิ่งมารู้ตอนหลังตอนจุดพลุนี่แหละฮะ
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะ
ตรวจสอบย้อนกลับไปว่าสรุปแล้วในที่ประชุมสรุปกันออกมายังไง
จะมีกิมมิกในการจุดพลุหรือเปล่า
หรือว่าใครเอามาติดตั้งเองนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มันต้องมีข้อสรุปแหละ

ใช่แล้วคือพอได้ฟังมันก็เลยรู้สึกแปลกไง
ว่า ที่ประชุมสรุปว่าจะไม่มีพลุแต่ก็มีคนหวัง ดีเสนอในที่ ประชุมครับ อืม ครับ
แล้วมันต้องยังไงเรื่องนี้มันต้องหาคำตอบนะคะ
เรื่องนี้เดี๋ยวตามกันต่อนะฮะยังไงก็ตาม
เราก็ต้องไปคุยกับทางทั้งพ่อเมืองนะทั้งนายกเทศอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ